ว่าจะพาไปที่จังหวัดมหาสารคามหน่อยเพราะชาวบ้านที่นี่เขาปลูกมันแก้ว
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเยอะมากช่วงใกล้สงกรานต์เขาบอกว่า
ขายได้เนี่ยนะวันละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยแปลกเหมือนกันเนาะ เออมันแก้วขายดีขนาดนั้นเลยอะคุณ
นี่ค่ะบริเวณริมถนนทางหลวงสาย ยี่สิบสาม อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ประชาชนเดินทางไปกลับกรุงเทพมหานครก็จะแวะผ่านตรงนี้ไง
อุดหนุนเลือกซื้อมันแก้วเขาเรียกเป็นมันแก้วเงินล้าน

คือเป็นของดีนะคะเป็นของอำเภอบรบือที่ผลผลิตเนี่ย
เขาจะเอาออกมาวางเรียงรายสองข้างทางเป็นสิบสิบร้าน
ซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรเขายึดอาชีพปลูกมันแก้วมากว่า สามสิบ ปีแล้วด้วยนะ
ข้างทางแบบนี้ราคาเนี่ยเขาจะขายเป็นมัด
มัดละสี่สิบบาทสามมัดร้อยคุณชนะเอากี่มัด
อ่าเอาเอาเอาเอาหลายหลายมัดว่าแต่ใครมัดอะ เออ

ข้าวต้มไม่ใช่ข้าวต้มมัด พ่อคุณถามใครมัด แม่ค้าแม่ค้ามัด เฮาบ่ได้มัด อ๋อเฮาบ่ได้มัด อะนะ อะราคาขายมันแก้ว
มัดละสี่สิบ สามมัดร้อยหรือจะเป็นขายส่งกิโลกรัมละ สิบถึงสิบห้า บาทก็ได้นะคะ
ตามไปดูที่แปลงปลูกกันบ้างคุณผู้ชมคุณสุภารัตน์สรรพสมบัติบอกว่า
เก็บมันแก้วขายช่วงสงกรานนะคะปลูกในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
เก็บขายได้ช่วงต้นเดือนเมษายนพอดี
ราคาดีมากกิโลกรัมละ สิบถึงสิบสอง บาท
จากไร่ที่ปลูกแปลงนาพร้อมเก็บจำนวนสองไร่
มีรายได้ ห้าถึงหกหมื่น บาท
และช่วงใกล้เทศกาลแบบในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาสิ
ปลูกไปสามไร่สร้างรายได้ไปหนึ่งแสนบาทอะคุณ

ว่าเป็นจังหวัดที่ปลูกมันแก้วมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เป็นพืชที่ปลูกง่ายไม่ยุ่งยาก
ชอบพื้นดินที่เป็นดินร่วนปนดินทราย
มีการระบายน้ำดีและ ต้นทุนต่ำ อันนี้ก็คือประมาณยี่สิบ บาท แล้วคือ สามสิบ นี่ อ๋อเห รอ
ได้ทั้งแบบสดใช่ไหมเหมือนผลไม้ทั่วไปใช่ไหม

หรือเดี๋ยวนี้เขานิยมเอาไปทำอะไร

ยอยำอะไรต่างให้มันมีความกรุบเพราะว่า มันแก้วมันจะกรอบ
แล้วมันจะซึมน้ำยำเข้าไป
เวลากินมันจะแบบน้ำลายน้ำลายไหลแล้ว
บางคนเอาไปใส่เป็นสลัดก็ได้
ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของชาวบ้านในอำเภอบรบือ
ที่สร้างเงินหมุนเวียนในหมู่บ้านในชุมชนเป็นอย่างดี
พูดถึงแล้วอยากกินยำแบบยำหมูยอใส่ไข่แดงใส่มันแก้ว

สามคนก็จะกลายเป็นคนละยำละยำละยำละยำ

มัน จะดีไหม ไม่อยากกินยำแล้ว

กินอะไรก็ได้แต่ฉันจะไม่กินยำ